คราวนี้ที่จังหวัดระยองเป็นของธนาคารกสิกรไทย
โดนคนร้ายกวาดเงินไปหมดตู้เลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่
พนักงานสอบสวนและชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรปลวกแดง
ปลวกแดงจังหวัดระยองพร้อมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยอง
บริเวณหน้าร้านจำหน่ายเครื่องปรับอากาศ
ประตูด้านหลังตู้ถูกเปิดออก
และเงินสดภายในตู้ก็หายไปทั้งหมดค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจเก็บรอยลายนิ้วมือแฝงคนร้ายตามตู้
เพื่อเป็นหลักฐานสืบหาตัวคนร้าย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปลวกแดงบอกว่า
ในเบื้องต้นยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าคนร้ายมีจำนวนกี่คน

ซึ่งคนร้ายได้ตัดสายสัญญาการขโมย
หมุนกล้องวงจรปิดให้หันเข้าหากำแพง
ใช้อุปกรณ์ชุดถังแก๊สตัดทำลายลูกปิดประตูตู้ด้านหลัง
ก่อนที่จะขนเอาเงินภายในตู้ออกไปทั้งหมด
ทั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารก็รู้ว่า

พนักงานของธนาคารเพิ่งจะนำเงินจำนวน เจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท

แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะนะว่าเงินเหลืออยู่ในตู้เท่าไหร่
และคนร้ายได้เงินไปจำนวนเท่าไหร่

ออกตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง

ในการติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วค่ะ